ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์

ความรักที่เพิ่งเริ่มคบกันไปแล้วไปได้สวยก็จะก้าวหน้าต่อไป
แต่ถ้ามีปัญหาจุกจิกให้รีบแก้ไขก่อนบานปลาย
คนมีครอบครัวยังมีเรื่องขัดแย้งแตกแยกกันอยู่
สุขภาพมีปัญหาช่องท้องทางเดินอาหารอาหารเป็นพิษ
ระวังอุบัติเหตุรถเฉียวชน
การเงินรายได้ยังคงเดิมแต่รายได้เสริมหาได้ยากเย็น

ควรดูแลค่าใช้จ่ายให้ดีไม่งั้นจะอยู่ไม่ถึงสิ้นเดือน

เจ้านายที่เพิ่งได้หมดอำนาจบารมีลง
ต้องทุ่มเททำงานด้วยฝีมือและความสามารถตัวเอง
ทีมงานลดขนาดลงงานวุ่นวายขึ้น
เสียเปรียบคดีในโรงในศาล
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์